เรื่องการเตรียมพร้อมแล้วก็ความปลอดภัยในช่วงของลอยกระทงกันบ้างนะครับ
ใช่ค่ะเป็นการขอความร่วมมือจากทางรัฐบาลนะคะ
เฉพาะเรื่องของการจุดพลุจุดประทัดต่างนะคะ
ซึ่งกระทรวงมหาทัยเองก็สั่งการให้ทุกจังหวัดและก็ท้องถิ่นค่ะ
คุมเข้มในเรื่องของการจุดพลุจุดประทัดและดอกไม้ไฟค่ะ
นายกฤษฎาบุญราช ปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่า
กระทรวงมหาดไทยสั่งการให้ทุกจังหวัดเตรียมแผนดูแลความปลอดภัยของประชาชนในช่วงเทศกาลลอยกระทงนี้
ให้พิจารณาอนุญาตการจุดและปล่อยพลุ ตะไล โคมไฟ โคมลอย โคมควัน
โดยเด็ดขาด และให้ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆค่ะ รวมทั้งประชุมหัวหน้าส่วนราชการ
กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ให้ทราบ ถ้าหากมีการฝ่าฝืนนะคะ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน
หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้นายทะเบียนท้องที่และเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน
วัตถุระเบิด ดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบแนะนำร้านค้า
จำหน่ายดอกไม้เพลิงและแหล่งผลิตให้ปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนด
วดขันห้ามไม่ให้มีการจำหน่ายดอกไม้เพลิง
นอกเหนือจากสถานที่ค้าได้รับการอนุญาตเป็นอันขาดค่ะ
หลัดกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า
รัฐบาลและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ฝากให้ทุกพื้นที่ช่วยกันดูแลความปลอดภัยนะคะให้กับประชาชนอย่างเคร่งครัด
พร้อมขอความร่วมมือจากประชาชนในการปฏิบัติตามคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ค่ะ